คุณผู้ชมพูดคุยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
สุริยุปราคาวงแหวนคือประเทศไทยเนี่ยดูได้บางส่วน
เนี่ยภาพภาพเป็นแบบนี้เลย ขึ้นหน้าหนึ่งด้วย
เป็นปีนี้ที่เกิดขึ้นก็คือช่วงเมื่อวานี้นะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือช่วงประมาณบ่ายโมงถึงประมาณสี่โมงเย็น
ร้อนมาก แดดร้อนมากแต่หลายคนก็อยากดู
เนี่ยค่อยค่อยกินเข้าไปแล้วเขาเรียกว่า คุณได้ดูไหม
ผมเนี่ยพยายามเอามือถือแบบถ่ายเพื่อให้เห็นภาพในกล้อง
มันก็แบบมันก็ไม่ค่อยชัดไง ไม่ชัดใช่ไหม
มันค่อนข้างจ้าเขาบอกว่าถ้าจะดูได้จริงเนี่ยต้องใช้ฟิล์ม
ทางวิทยาศาสตร์ดูมันถึงจะเห็นชัดแบบนี้

คนไม่กล้าดูวิ่งเข้าบ้านเดี๋ยวแสงคลาดมันโดนตัว

ห้ามออกไปโดนแสงพระอาทิตย์เพราะว่าเป็นรับพลังไม่ดี
บางส่วนก็บอกว่าไปรับพลังบวกจากแสงพระอาทิตย์นะ
เมื่อวานคุณรับไม่รับ อยู่ในรถ
อาจจะโดนบางส่วนโดนแขนข้างขวาเพราะว่าขับรถอยู่
ก็คิดไปประมาณนั้นนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะครับ
ถ้าดูเอาแบบที่ไม่ตาบอดเนี่ยก็คือจะต้องใช้อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์
แต่มันก็ไม่ได้มีกันทุกคนไงคุณผู้ชม
พาคุณผู้ชมไปดูนะคะเด็กเขาตื่นเต้นกันมากเลยค่ะ
ที่จังหวัดบึงกาลนะคะคุณพ่อคุณแม่พาน้องออกมาดูปรากฏการณ์
สุริยุปราคาวงแหวนจุดที่ดูก็ต้องเป็นที่โล่งอะเนาะ
เด็กบางคนมีกล้องก็ใช้กล้องถ่ายภาพแล้วค่อยเอามาดูนะ
ไม่ได้หมายความว่าถ่ายภาพแล้วแงนขึ้นไปอย่างนี้นะถ่ายภาพก่อนแล้วค่อยเอามาดู
แต่บางคนไม่มีอุปกรณ์ทำไงล่ะก็ต้องอาศัยดูผ่านร่มเงาของต้นไม้
ดูตามรูกระเบื้องหรือรูสังกษีที่แสงดวงอาทิตย์เขาจะลอดลงมา
แล้วมันก็เห็นนะเห็นไหมมันจะเป็นแหว่งเห็นที่พื้น
มันก็จะเป็นแหว่ง คือจริงถ้าเกิดมันมีต้นไม้อยู่เนอะ
เงาของต้นไม้ที่มันตกลงมาที่พื้นมันจะเป็นเงาของดวงอาทิตย์เลยนะ
ใช่ค่ะมันจะเป็นแหว่งรูปเหมือนสุริยุปราคาเลย
เนี่ยเด็กหลายคนเขาก็อุ้ยตื่นเต้นตกใจดีใจกันเนี่ยนะคะ
แต่ถ้าเป็นคุณแม่บ้านถามว่าที่บ้านเนี่ยมีแต่กระชอนคันกะทิมันจะเป็นรูกลมใช้ได้ไหม
ได้ได้ ได้ใช่ไหม ได้ เอ้ยเอามาพลิกเอามาคว่ำเอามาหงายกลางแดดนะคะ
ก็จะเห็นเงาดวงอาทิตย์ มันก็จะเป็นแหว่งเหมือนกันเลย
เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านง่ายดีแล้วเขาบอกไม่เป็นอันตรายต่อดวงตาด้วยนะคะ
นี่เขาเปรียบเทียบให้ดูกันเลยนะว่าถ้าส่องกับไฟทั่วไป
ก็จะเห็นแสงที่ตกลงมาเป็นกลมๆเฉยๆอันนี้คือแสงแสงอาทิตย์ปกติแสงไฟปกติมันก็จะกลมๆนะ
แต่ถ้าส่องผ่านสุริยุปราคาช่วงนั้นมีสุริยุปราคาพอดีจะเห็นเป็นรูปเสี้ยว
ไงเป็นเสี้ยวเป็นเสี้ยว จริงๆ มันก็เห็นเหมือนกันจะไม่ต้องแหงนหน้าดูอันตรายต่อดวงตานะคะเออนี่มันภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆนะเออ
จากที่บึงการไปที่บัวใหญ่นครราชศรีมาค่ะ
คุณดูในมือเด็กเด็กที่เขาส่องพระอาทิตย์
เห็นไหมนั่นหันมาแล้วไอรอนแมน

พ่อไม่ได้ทำงานช่วงนี้พอดีไงว่างงานน้อยนะ
ส่วนเด็กเล็กมาทางนี้ค่ะดูผ่านแสงอาทิตย์
ที่มันตกกระทบลงมาเขาก็บอกเห็นชัดเหมือนกันลักษณะเงา
บดบังดวงอาทิตย์บางจุดเห็นชัดถึงขนาดนี้เลย

ขณะที่เกิดสุริยุปราคาหรือราหูอมดวงอาทิตย์

คนโบราณเชื่อว่าจะต้องตีปี๊บ
เคาะตามบ้านเรือนเคาะประตูเคาะฝาผนังอะไรก็ได้
เป็นการรับขวัญที่พี่น้องราหูและพระอาทิตย์เขามาเจอกัน อ๋อ
บางคนชาวบ้านถือไม้เดินเคาะตามจุดต่างของบ้านเลย
เคาะไปตามต้นไม้เคาะต้นข้าวก็มี

เขาบอกว่าเป็นการเคาะสิ่งชั่วร้ายออกไป
ในขณะเดียวกันก็รับสิ่งดีเข้ามา

ให้เงินเข้าเคยทำเคยทำเคยทำ
คุณแม่ผมจะไปเคาะต้นมะม่วงให้ลูกมันดก

ขอให้เงินเข้าประเด็นคือแล้วเงินเข้าไหม

ก็ออกบ้างแหละ ประมาณนั้น นะครับ